เทิงไทยรัฐจัดให้เรียกว่าเกือบโค้งสุดท้าย

ชมลงมากรวดน้ำปรากฏว่าเจอแบบนี้ค่ะ
สักพักด้วยความที่คุณผู้ชมดูนะคะดูตามนะคะ

คุณผู้ชม
วางรองเท้าแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ดูงูเอาเด้อจ้า

ครูสลาครูสลาคุณผู้ชมตอนนี้ครูสลาปังมากใช่ไหม
ล่าสุดโพสต์รูปค่ะแล้วก็เหมือนแบบชี้แนะชี้แนวทาง
แบบว่าเป็นครูคณิตศาสตร์ที่สองเก้าหรือหาดสองนอก
บลากฝั่งขวานะคะผู้ยาวไปตั้งแถบเลยเด้อ
พูดยาวก็คือว่าโดนนี่แหละคุณผู้ชมเป็นแผลนะคะ
แต่ว่ายืนโพสต์แบบนี้นะคะเราก็เห็นเนี่ยเห็นไหมยืนบังเนี่ยค่ะ
เหมือนแกตั้งใจยืนบังให้เห็น

ขนลุกแล้วใช่ไหมแจ๊กรีนขนลุกใช่ไหมไปขนลุกกันต่อเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยค่ะ
อ๋อมสกาวใจค่ะมาพร้อมกับน้องกระดิ่งในขวดโหลนี่แหละจ้า
กระดิ่งนำโชคของแม่แม่เขาวันก่อนแม่อ๋อมกับลูกชายน้องจอมทัพไง
เขาใส่เลขลงไปให้ใหม่แล้วเมื่อวานนี้เจ้ากระดิ่งเนี่ยนะก็คุยเลขขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว
เลขที่ได้มานั้นตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมค่ะคุณเห็นเลขอะไรกันบ้างล่ะ
บางคนก็บอกว่าเห็นทั้งเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกบ้างนะฮะบางคนก็เห็นเป็นเลขอื่นบ้าง
แต่หลายคนที่เห็นเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าเฮ้ยได้เลขเดียวกันเลยกับผลงานศิลปะที่น้องจอมทัพวาดไว้วันก่อนไง
แล้วมันยังไงกันล่ะคะนี้นะคะเราก็เลยตามไปดูกันหน่อยคุณผู้ชม
นี่คือผลงานของน้องจอมทัพค่ะโฟกัสไปที่มุมขวาบนนะคะมีตัวเลขเรียงรายกันอยู่เป็นแถว
เอาดีทำไมทำไมมันตรงกันกับเลขของน้องกระดิ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะนะฮะ
ปิดท้ายกันค่ะไปที่ร้านอาหารของป่าเทพที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยนะ
คือมันมีเสาไม้มะค่าคุณผู้ชมค่ะมันตกน้ำมันแล้วความยาวเสาเนี่ยหกเมตร
เขาเล่าให้ฟังว่าไอ้เสาต้นนี้อายุกว่าสามสิบปีเลยแล้วก็มีเหตุการณ์ด้วยบอกว่าเห็นว่าไปเข้าฝันป่าเทพ
บอกว่าขออยู่ด้วยได้ไหม หลังจากนั้นชาวบ้านก็แห่กันมาเลยค่ะ แบบนี้เลยเหรอ
ไม่ได้มาหาประเทพนะมาหาเสาต้นนี้มาขอโชคขอลาบกันรับทรัพย์กันไปมาแล้วก็เยอะค่ะ
จุ๋มภรรยาของป่าเทพเขาบอกว่าเชื่อนะว่าศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นนะคะคุณเห็นอะไรไหมน่ะชุดไทยเต็มไปหมดเอามาแขวนถวายไว้ให้ไง
พร้อมด้วยเครื่องสำอางกระจกมีชื่อด้วยนะเสาต้นนี้เรียกว่าแม่มารตรีและแม่สีทอง
เออส่วนงวดนี้นะฮะใกล้ถึงวันโชคดีกันแล้วแม่จุ๋มบอกว่าลูกค้าบางคนมาแล้วค่ะ
ไม่ได้มามือเปล่ามาพร้อมกับแป้งมาด้วยเขย่าเซียมซีจุดทูปเสี่ยงตัวเลขกันไป
ก็ออกมาตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะแล้วแม่จุ๋มบอกด้วยนะว่าลูกค้าที่นี่เนี่ย
พอได้โชคกลับไปเอาของกลับมาถวายแก้บนกันด้วยนะคะของก็เลยแก้บนแบบเต็มพื้นที่กันไปเลยนะแม่น
แม่นก็ดูเอาละกันว่ามีชุดทงชุดไทยของแค่บนเยอะขนาดไหนนะคุณนะ
ตัวเลขก็เยอะเหมือนกันนะตาลายเลยนะเชอรี่นะใช่ค่ะพี่แจ๊คตาลายแล้วไม่ไหวแล้วแม่
เมมไม่ไหว เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะสำหรับเรื่องตัวเลขวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมนะ ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้ยังไงเนี่ย